แล้วคือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่บ้านวันเสาร์ดูเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้ว
วันอาทิตย์มีอีกหนึ่งรายการดีอยากจะให้ดูเที่ยงตรงวันอาทิตย์
รายการโอ้โหไทยแลนด์สัปดาห์นี้นะคะนอกจากดิฉันจะพาไปเที่ยวทะเลหมอกแล้ว
พี่แดนดานัยก็พาไปเที่ยวด้วยพาไปบันไดแห่งศรัทธาที่วัดภูทอก
เขาบอกว่าสร้างกันถึงห้าปีนะมีทั้งหมดเจ็ดชั้น
กว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นะเจ็ดชั้นกันเลยนะคะ ใช่พูดถึงวัดภูทอกที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ย ต้องพยายาม
ก็คงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในฝันของใครหลายคนเลยนะคะ
วันอาทิตย์นี้พี่แดนจะพาไปสำรวจเส้นทางเดินขึ้นภูทอก
ใครสนใจนี่บอกเลยว่าห้ามพลาดไปชมเรื่องราวตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์
ที่พลิกโฉมภูทอกสู่ดินแดนแห่งพุทธศรัทธา
โดยมีหลวงปู่จวนเป็นผู้ริเริ่มในการสร้างทางขึ้นภูทอก
ใช้เวลาห้าปีอย่างที่บอกอะค่ะด้วยฝีมือของชาวบ้านรอบๆภูทอกนะคะ ครับ
แล้วก็กลายเป็นวัดที่เรียกได้ว่าสวยงามอลังการและมีเอกลักษณ์ที่สุด
แห่งหนึ่งในประเทศไทยเลย คุณดูบรร้ ยากาศบรรยากาศของภูเขาลูกโดด โอ
โอบล้อมไปด้วยบันไดไม้นะไต่ระดับไปเรื่อยนะคะ
เป็นทางเดินขึ้นไปจนไปถึงชั้นที่เจ็ดชั้นที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นยอดภูทอก
ที่เรามองเห็นแบบรอบด้านแต่ถ้าอยากรู้ว่าวิวมันจะสวยงามขนาดไหน
สิบห้า พฤศจิกายนนี้เที่ยงตรงค่ะ